อยากให้ลองดูอยากให้เปิดใจกับเมนูนี้หนูอบโอ่งครับ
ไม่ได้ให้ดูเมนูอย่างเดียวให้ดูถึงที่มาที่ไปเลยนะ
เราบุกไปถึงที่ฟาร์มเลยครับและไปถึงที่วิสาหกิจชุมชนหนูพุกใหญ่พรมพิราม
อยู่ที่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบเอ็ดทับสาม หมู่เก้าตำบลเขาปรังตำบลดงประคำอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลก
เจ้าของฟาร์มก็คือคุณมนตรีชูกำลังอายุสี่สิบเอ็ดปีนะครับ
เขาเนี่ยเป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนหนูพุกใหญ่พรมพิราม
ก่อนที่จะทำฟาร์มหนูพุกใหญ่เนี่ยเขาบอกว่าเขาทำอาชีพเป็นผู้รับเหมาตกแต่งคอนโดที่กรุงเทพนู่น
แต่ไปเจอกับวิกฤตโควิดสิบเก้ากลับบ้านเกิดกลับพิษณุโลกดีกว่า
พอกลับมาปั๊บเขาก็ศึกษาเรื่องของการเลี้ยงนะ
เริ่มต้นเขาเนี่ยเลี้ยงหนูนาก่อนนะเป็นหนูนาดั้งเดิมด้วย
แล้วสักพักก็พัฒนาเอาเป็นหนูพุกเล็กบ้างหนูพุกใหญ่บ้าง
สุดท้ายเหลือแบบเพียวไปเลยหนูพุกใหญ่นี่แหละ
เขาบอกว่าสร้างรายได้ดีที่สุดเพราะลำตัวมันขนาดใหญ่ได้น้ำหนักดี
เลี้ยงมาห้าเดือนก็เริ่มทำฟาร์มเป็นแบบมาตรฐานได้เลย
แล้วคุณดูตอนนี้มีผลิตภัณฑ์มากมายเดี๋ยวจะค่อยเล่าให้ฟังว่ามีอะไรกันบ้าง

แต่ละผลิตภัณฑ์เขาสวยนะจะเล่าให้ฟังว่าแบบนี้
แต่ละเดือนเขาขายดีจริงไม่ต้องนับเป็นตัวนะ
ที่ปล่อยหนูขายหนูออกไปรวมแล้วเป็นน้ำหนักประมาณนี้

เรียกได้ว่าปล่อยหนูเพียบเลย

ถูกต้องครับหนูพุกใหญ่นะมาแปรรูปเป็นหนูอบองค์
ที่เห็นอย่างนี้อย่างนี้เนี่ยห้อยตะแกงเอาไว้อย่างนี้
จะไปพร้อมกับน้ำจิ้มรสเด็ดนะครับ
แล้วปรากฏว่าได้รับการตอบรับดีตอนนี้ต่างประเทศ

จริง ไปเมืองจีนก็มี ไปญี่ปุ่นก็มา ไปมาหมดแล้ว เหรอ โอ้โฮ เหรอ อุ๊ย ค่ะ จริง ๆ
ไปหลายประเทศนี่เขาเรียกอบองอยู่ไหม
ถ้าไปเกาหลีก็เป็นหนูอบอง อารมณ์คล้ายอบป้า
พระเอกเรียกโอปป้าแต่หนูนาเรียก อบองอบอง
เออคุณมนตรียังบอกอีกว่าปัจจุบันมีสมาชิกที่เลี้ยงหนูพุกใหญ่ทั้งหมดยี่สิบราย
ในพื้นที่ห้าจังหวัดก็คือสุโขทัยกำแพงเพชรพิศนุโลกเพชรบูรณ์และพิจิตร
ใกล้กันทั้งนั้นแหละครับสมาชิกทั้งยี่สิบรายจะเลี้ยงแล้วส่งผลผลิตมาให้กับเขา
ซึ่งก็มีการรับประกันราคาซื้อเอาไว้เลยนะกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท
พร้อมทั้งทำการตลาดให้แล้วก็มีการ เสริมความรู้องค์ความรู้ใหม่
คือสอนให้ลูกฟาร์มเนี่ยผลิตให้ได้มาตรฐานเดียวกัน

นี่ครับนี่คือผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดหนูอบแห้งร้อยเปอร์เซ็นต์
หรือต่างประเทศเขาเรียกว่าเจอกี้เจอกี้
เป็นเนื้อหนูเจอกี้ เจอกี้คือเนื้ออบแห้ง

คือเขาจะไปทำทั้งเนื้อหมูเนื้อวัวเขาทำกันอย่างนี้
แต่นี่คือเนื้อหนูเอามาทำเป็นเนื้ออบแห้ง
คุณผู้ชมแล้วเขาบอกว่าจำหน่ายได้กล่องละร้อยเลยนะ
สามารถรับประทานแบบสดตรงนั้นเลยไม่ต้องจิ้มก็มีเหมือนกัน
แบบย่างเสร็จแล้วแล้วก็ซีนเอาไว้ ซีนสุญญากาศอย่างดีเลยครับคุณผู้ชมครับ
แล้วผลิตภัณฑ์ของเขาแต่ละอย่างได้รับการรับรอง
และมีมาตรฐานขึ้นทะเบียนเป็นสินค้าโอท็อป
ของอำเภอพรมพิรามจังหวัดพิศนุโลก
หลายหน่วยงานเขาเข้ามาสนับสนุนเรียกว่าทำแบบครบวงจรจริง

จากนี้สินค้าของฟาร์มยังมีหัวอาหารที่ใช้เลี้ยงหนูผลิตเองด้วยนะ
ก็สำหรับฟาร์มไหนที่สนใจก็เอาไป เลี้ยงหนูของตัวเองกันได้
เขาบอกว่ามีทั้งหนูสดหนูอบโอ่งโอ้ยเยอะแยะมากมาย
แล้วเขาขายนะถ้าเป็นหนูสดกิโลกรัมละสองร้อยห้าสิบบาท
อบโอ่งชั่งน้ำหนักก่อนอบราคากิโลกรัมละ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย บาท

เขาบอกว่าโอ้โหเฉลี่ยนะสามตัวต่อหนึ่งกิโลกรัมต้องมีแล้วนะ
เขาบอกว่าคนฮ่องกงเนี่ยนำไปขายกิโลกรัมเนี่ย
คือเฉลี่ยตัวละร้อยเหรียญฮ่องกงหรือตกตัวละประมาณสักสี่ร้อย
เจ็ดสิบหก บาท คูณห้าคูณเข้าไปเลย ใช่คูณห้า
ฮ่องกงอะโอ้โห สุดยอด

สนใจติดต่อไปนะครับและเป็นตัวอย่างที่ดีครับ
มืออาชีพมากๆเลยนะคะสะอาดสะอ้านนะอะลองดูค่ะ